เอาใจคนที่กำลังหาอะไรทานในช่วงเที่ยงบ่าย ใช่ค่ะ

พาไปที่จังหวัดสระบุรีกันเลยกับร้านนี้นะครับ
บอกเลยว่าอร่อยมากกับครัวบ้านสวนนะจ๊ะ

ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดสระบุรี
ว่ากันว่าถ้ามาถึงที่นี่แล้วไม่ไปร้านนี้ไม่ได้

ผมก็เลยสตาร์ทรถรอเอาไว้เลยกับรถคู่ใจของผมคันนี้

คุณผู้ชมครับการเดินทางไกลเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยในการขับขี่นะ
บางครั้งบางคราเนี่ยเราจะเปลี่ยนเลนไปซ้ายทีไปขวาทีก็เป็นกังวลนะเนาะ
แต่ผมจะบอกให้ว่ารถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ
เตือนจุดอับสายตาเวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนเลนและมีรถเข้ามาใกล้
จะมีสัญญาณเตือนที่มุมกระจกมองข้าง เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยที่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้กับผมได้ดีเลยทีเดียวล่ะครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านครัวบ้านสวนที่จังหวัดสระบุรี
เขาว่ากันว่าเป็นร้านอาหารระดับตำนาน นานมากตำจนเละแล้วมั้ง
ไม่ใช่ตำแบบนั้นแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอาหารไทยที่เป็นอาหารรสชาติแบบระดับตำนานเลยทีเดียว
ยังไงกันนะอาหารไทยรสชาติระดับตำนานของภาคกลางต้องมีทีเด็ดแน่ๆ
ไปตามหาคำตอบว่าเขามีเคล็ดลับอะไรถึงทำอาหารได้อร่อยถูกใจคนแถวนี้ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วสวัสดีครับพี่เสกครับ
สวัสดีครับผม
ร้านนี้ระดับตำนานอย่างที่ผมบอกแหละครับคุณผู้ชมครับแต่ผมสงสัยเรื่องของรสชาติตำนานอาหารภาคกลาง
รสชาติมันต้องยังไงมันแตกต่างจากภาคอื่นยังไงครับ
เครื่องแกงของเราจะทำเองครับมันจะหอมเครื่องแกงแล้วก็หอมกะทิสด
งั้นช่วยบอกได้ไหมว่าไอ้ที่ขายดีแล้วจัดมาวันนี้ให้เราได้รับประทานมีเมนูอะไรบ้างครับ
ก็มีเมนูวันนี้จะนำเสนอเป็นปูหลนเราขาย ปูหลนมาตั้งแต่เปิดร้านเลยครับผมสามสิบกว่าปี
แกงเลียงกุ้งสดจะหอมกระชายครับผม เราใส่เครื่องเทศเยอะแยะไปหมดแล้วมีกุ้ง ครับ
นะได้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันครับครับ
อย่างแรกเลยผมอยากกินอะไรเพื่อสุขภาพ
นี่เลยครับแกงเลียงแกงเลียงที่นี่หน้าตาดูแบบออก
มันแบบสีสันแบบว่าค่อนข้างจะสีสดหน่อยนะ
สิ่งที่มาเต็มคือนี่อะไรใบโหระพาใบแมงลัก
โอ้โหนี่ตักมานี่เป็นใบเลยนะแล้วแกงเลียงของเขาไม่ธรรมดา
เป็นแกงเลียงกุ้งสดตักขึ้นมาแล้วเชิญก่อนเลยน้ำซุปนะฮะ
มันคล่อง ชื่นใจหอมกลิ่นกระชายเลยแล้วก็มีความเผ็ดของตัวตัวสมุนไพรอะ
เอาทานกับข้าวสวยร้อนๆเลย แกงเลียงกุ้งสด
มันจะเผ็ดแบบปลายปลายปากปลายปลายลิ้นผมชอบตัวน้ำเขาอะเออน้ำแกงเลียงเขาอร่อยจริงๆเลยนะครับ
แล้วมาต่อกันที่เมนูนี้นะครับวิกฤตโควิดแบบนี้หลายร้านยอดตกหมด
แต่เนี่ยหลนปูของเขานี่แหละที่เป็นตัวชูโรงทำให้ร้านของเขายังขายดีอยู่นะครับ
งั้นตักข้าวก่อนเลยหลนปูมันต้องกินกับข้าวคุณผู้ชมจะไปกินกับอะไรนี่ตักขึ้นมาก่อน
โอ้โหแล้วอยากให้ดูปูเป็นปูนาแต่ทำมาเป็นแบบปูจืดนะคุณผู้ชมไม่ใช่ปูเข็ม
แล้วคุณเลือกเอาคุณอยากจะทานอะไรส่วนตัวผมนะผมชอบทานขมิ้นอ่อนมันดีครับ
ทานไปกับหลนปู
หลนปูอร่อยมากจริงคุณผู้ชมครับมันหอมหวานแน่นอนล่ะหลนมันจะมีความหวานอยู่
แต่ไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะแล้วมันตัดความเลี่ยนความหวานด้วยความเผ็ด
พริกในนี้เยอะมาก ถ้วยนี้อร่อยจริงๆสมแล้วที่เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านเขาครับ
สำหรับการเดินทางมาที่ร้านครัวบ้านสวนจังหวัดสระบุรี เดินทางจากตัวเมืองสระบุรีใช้ถนนเทศบาลสาม
ข้ามทางรถไฟแล้วเลี้ยวซ้ายสามกิโลเมตรแล้วเหลียวขวาอีกที
เข้าถนนเทศบาลสามซอยหกจะเห็นร้านครัวบ้านสวนตั้งอยู่ทางด้านขวามือนั่นเองครับ
โอ้โหรสชาติอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับจัดให้เลยกับผ้ากันเปื้อน
วันนี้ขอบคุณพี่เสกครับ คุณผู้ชมสัปดาห์หน้า
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ
สำหรับในวันนี้ตลอดกินเดินทางมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าร้านครัวบ้านสวนอร่อยจริงเด็ดมาก

คือร้านนี้ผมบอกให้ว่าพวกน้ำพริกต่างนอกเหนือจากหลนปูอย่างอื่นที่ทานกับผักสดยังมีอีกเยอะ
แล้วทานครบจบแล้วนะปิดท้ายด้วยของหวานเขา ของหวานเขาดี
วันหลังวันหลังนะวันหลังถ้าไม่เอามาฝากอีกนะ จะไม่ให้ไปละ
เดี๋ยวรอดูนะจะมีโอกาสได้ไปสระบุรีอีกหรือเปล่านะครับ